มีคำถามว่าหมกไว้ทำไมจะเก็บไว้ทำไม

ทีนี้ครับผู้เสียหายนับร้อยคนก็รวมตัวกันเลย
พาตำรวจไปบุกคลังสินค้าเพื่อขอรับพัสดุเลย
เพราะมันหมกอยู่ในคลังสินค้าแบบนั้นนะฮะ

ค้างเติ่งมานานอันนั้นของผมอันนี้ของฉันเนี่ย

คือกรณีเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านร้องทุกข์มายังผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่ามีพัสดุตกค้างนานไม่มีคนมาส่งเลย
บางคนต้องไปค้นหาที่โกดังสินค้าเองนะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปยังโกดังดังกล่าวนะครับ

มาสอบถามหาพัสดุของเขา

วิ่งหาพัสดุให้ชาวบ้านนะครับ
บางคนต้องเข้าไปค้นในกองพัสดุเองด้วย
ซึ่งพัสดุที่กองไว้ในคลังนี้นะฮะ
แล้วก็กองอยู่ด้านนอกคลังเนี่ยนะฮะ

บอกว่าสั่งผลไม้มาเกือบอาทิตย์แล้ว

แล้วทางบริษัทจะรับผิดชอบอะไรบ้างหรือเปล่า

ทีมข่าวเราได้สอบถามพนักงานของบริษัท

ตอนนี้มีพนักงานรอออกไปหมดแล้วค่ะ

มาติดต่อขอรับได้ที่คลังสินค้าด้วยตนเองเลย

ล่าสุดผู้เสียหายนับร้อยคนไม่ทนรออีกต่อไปนะครับ
เพราะที่ผ่านมาได้มาสอบถาม
แต่พนักงานบริษัทไม่เปิดประตูโกดัง

เกี่ยวกับเรื่องพัสดุที่ตกค้าง

ไม่ให้คนภายนอกเข้าไปอีกนะครับ
ผู้เสียหายบางคนวีนแตกกลางวงเลย
เพราะต้องลางานมาเพื่อติดต่อขอรับพัสดุ
ทีนี้ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุรินทร์
แล้วก็พาตำรวจมาเลยนะคุณ

เพื่อเจรจากับพนักงานนะครับ
ลักษณะนี้มาหลายหลายครั้งเลยใช่ไหมฮะที่ว่าเลื่อนเลื่อนของเยอะไหม ของเยอะอยู่ อันนี้ก็ยังเยอะเยอะอยู่ครับ แต่ทางบริษัทเขาขอเวลาประมาณ
นี่แหละฮะตำรวจก็มาชี้แจงนะฮะหลังจากตำรวจเข้าไปพูดคุย

เขากำลังรอจัดแจงเรื่องสถานะของสินค้าอยู่

ภายในสองวันคือวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับ
และถ้าบริษัททำไม่ได้ก็สามารถไปฟ้องร้อง
เรียกค่าเสียหายดำเนินการตามกฎหมายได้เลย
ล่าสุดวันนี้ทางบริษัทสาขานครราชศรีมา

แล้วก็เริ่มทยอยส่งพัสดุให้กับลูกค้าบ้างแล้ว
ส่วนบางรายที่พัสดุเสียหายทางบริษัทสาขาใหญ่

ให้ทำเรื่องในการที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
ตามระเบียบของบริษัทต่อไปนะครับ
นี่คือลูกค้าไม่ต้องไปค้นหาพัสดุเองแล้วนะคะ